หนึ่งในประเด็นที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้พูดถึง
นะครับนั่นคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยเป็นห่วงเรื่องของโรงแรมที่ผิดกฎหมาย

คุณผู้ชมครับวันนี้เรารวบรวมข้อมูลมาให้คุณผู้ชมติดตามกันนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยบอกคุณผู้ชมก่อนใครที่เตรียมเดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่
ถ้าซื้อโรงแรมที่พักผ่านทางเว็บไซต์ชื่อดัง ต้องตรวจสอบให้ดี
ไม่ได้บอกว่าทุกที่เนี่ยไม่ถูกกฎหมายนะครับ
แต่ส่วนใหญ่มีโรงแรมหรือที่พักเปิดให้บริการแบบไม่มีใบอนุญาตเนี่ย
จำนวนมากครับ มากกว่าที่มีใบอนุญาตตามกฎหมายถึง สาม เท่าด้วยกัน มาดูภาพรวมภาพใหญ่ก่อนนะครับ นี่คือตัวเลขที่สมาคมโรงแรมไทยเนี่ยได้มีการสำรวจมาว่าทั้งประเทศครับคุณผู้ชมจำนวนทั้งประเทศเนี่ยมีโรงแรมที่ เปิดให้บริการ โดยที่ไม่มีใบอนุญาตนั้นถึง สี่พันแปดร้อย กับอีก เจ็ดสิบหก แห่ง ส่วนที่มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
พักแล้วสบายใจปลอดภัย สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า แห่ง
ในจำนวน สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบหก แห่งนี้นะครับที่ผิดกฎหมายครับคุณผู้ชม
มาดูกันครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเดียวนะครับ
พบว่าโรงแรมก็ดีที่พักก็ดีที่ไม่มีใบอนุญาต หกร้อยเจ็ดสิบหก แห่ง
ในขณะที่มีใบอนุญาตเนี่ยมีเพียงแค่ประมาณสัก สองร้อยสามสิบสาม แห่งเท่านั้น
นั่นหมายความว่าที่ถูกต้องเนี่ยมีน้อยกว่าที่ผิดกฎหมายถึง สาม เท่าด้วยกัน
ดังนั้นต้องระวังให้ดีถ้าไปพักในพื้นที่ใดโรงแรมใด
ตรวจสอบให้ดีนะครับเพราะอาจจะไม่ปลอดภัย
เนื่องจากไม่มีใบอนุญาตครับ
คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเทียบกับจำนวนห้องพัก
โรงแรมที่ไม่มีใบอนุญาตมีจำนวนห้องพักน้อยกว่า
โดยมีห้องพักทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ห้อง
ขณะที่โรงแรมที่มีใบอนุญาตมีจำนวนห้องพักรวมกัน หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ห้อง
นี่คือเปรียบเทียบเรื่องจำนวนห้องพักนะครับ
ปัจจุบันโรงแรมผิดกฎหมายเหล่านี้ได้รับความนิยมสูงจากนักท่องเที่ยว
เพราะว่ามีราคาถูกสามารถจองห้องพักได้อย่างง่ายดายผ่านทาง
ไซต์ท่องเที่ยวที่มีอยู่ทั่วไปครับ สาเหตุที่มีจำนวนโรงแรม
ไม่มีใบอนุญาตจำนวนมากก็เนื่องมาจากว่าการขออนุญาต
มีความเข้มงวด สอง ต้นทุนในการดำเนินงานสูง สาม มีกลุ่มแอบแฝง
เป็นต้น สำหรับผลกระทบที่เกิดขึ้นทำให้ผู้ใช้บริการบรรดานักท่องเที่ยวก็มีความเสี่ยงนะครับ
ด้วยความเป็นห่วงครับคุณผู้ชม ความเสี่ยงเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็อุบัติเหตุ
อาจจะเกิดการเสียเปรียบในการแข่งขันทางธุรกิจ เพราะโรงแรมที่มีใบอนุญาตมีต้นทุนสูงกว่า
ดังนั้นเมื่อมาเปิดแบบผิดกฎหมายไม่มีใบอนุญาตต้นทุนถูกกว่าค่าเช่าถูกกว่า
มีคนเข้ามาพักจำนวนมาก การแข่งขันอาจจะไม่เป็นธรรมนะครับในแง่ของเชิงธุรกิจ
ส่วนภาพลักษณ์ประเทศก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วย อาจจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวราคาถูก
ที่ไม่มีคุณภาพ เกิดความเสื่อมโทรมของแหล่งท่องเที่ยวครับ
มีการบุกรุกใช้ที่ดินอย่างผิดกฎหมายจำนวนมาก นี่คือผลกระทบที่จะเกิดขึ้น
ดังนั้นตรวจสอบให้ดีนะครับนี่คือข้อมูลที่รวบรวมโดยสมาคมโรงแรมไทย
ก่อนจะเดินทางไปพักว่าที่เราไปพักเนี่ยถูกต้องเหมาะสมหรือไม่
นี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดในช่วงนี้นั่นเองนะครับ